โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะมีอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องก็คือ
เวลาที่บางทีเราไปเที่ยวต่างประเทศ

เราก็อยากจะซื้อมานะคะเป็นรองเท้ามั่งเป็นกระเป๋ามั่ง
เป็นนาฬิกามั่งแต่ส่วนมากแล้วจะเป็นของแพง
ของหรูของแพงแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้นะ
ผู้หญิงคนหนึ่งซื้อนาฬิกาเข้ามานะคะ
ราคาก็หลักหมื่นนะคะก็หลายหมื่นด้วยกัน
แต่ทีนี้เวลาที่เธอเข้ามาเธออยากจะหลีกเลี่ยงภาษี
ด้วยการที่เอานาฬิกาออกมาจากกล่องใส่ไว้ที่ข้อมือ
เหมือนเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน
ไม่ได้เพิ่งซื้อมาแล้วก็เอากล่องรวมทั้งใบเซอร์ทิฟิเขต
ใส่เข้าไปในกระเป๋าแต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาสุ่มตรวจ

เขาก็เลยขอเปิดดูในกระเป๋าไปเจอกล่องนาฬิกาและใบเซอร์
ก็เลยถามถามไปถามมาอ้าวก็นาฬิกาที่คุณใส่เนี่ย
คุณเพิ่งไปซื้อมาจากต่างประเทศใช่ไหม
แล้วเรื่องของภาษีล่ะคุณเสียหรือเปล่า
คุณไม่ได้จ่ายนี่ถ้าคุณจะผ่านจุดนี้เข้ามา

เอาไว้แต่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโพสต์เนี่ย

เขามองว่าทั้งโกรธทั้งเศร้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ต้องเสียภาษีหลายหมื่น
เคยโดนกับตัวเป็นครั้งแรกจดจำไปอีกนาน
มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานบอกหมด
การบอกของเขาคือให้แยกชิ้นส่วนนะ
อย่าเอารวมกันไว้แบบสวยด้วยรักและหวังดี

คือเขาก็บอกโลกโซเชียลถึงวิธีการ
ในการที่จะเอาสินค้าแบรนด์เนมอะไรเข้ามาแบบนี้
แยกกล่องนะแยกใบเซอร์แยกบินแยกอะไร
ใช่ค่ะมองว่า ตีกลับนะ มองว่า

เราก็ต้องทำอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมาย
ซื้ออะไรเข้ามาก็ต้องเสียภาษีสุรกากรให้เรียบร้อยนะคะ
แชร์ต่อไปอีกเพื่อให้คนได้เข้ามาอ่านนะคะ

พอคนที่ติดตามเพจนี้อยู่ก็คือทนายตัวแสบ

โอ้โห คนวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเห็นแก่ตัวนะคะ
โดยเฉพาะเจ้าของเป็นแอดมินทนายตัวแสบอธิบายว่า

แต่ไม่แสดงให้เจ้าหน้าที่เพื่อเสียภาษีนำเข้าให้ถูกต้อง
พอโดนจับก็โวยวายเห็นแก่ตัวและประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไป
อันนี้คือแอดมินของเพจทนายส่วนตัวนะ
ระบุเอาไว้นะหลังจากที่แชร์ออกไปนะคะ
ส่วนชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นหลายคนบอกประหลาดใจนะ

ลักษณะของการประจานตัวเองที่ทำความผิดแต่ไม่สำนึก
ซื้อนาฬิกาแพงก็ไม่น่ามากังวลกับเรื่องภาษีเล็กน้อยเขาอธิบายแบบนี้
ว่าถ้าเสียภาษีเป็นหมื่นแสดงว่านาฬิกาหลักแสนเหมือนกันนะ
เขาก็เลยบอกว่าถ้ามีเงินซื้อขนาดนั้นก็ไม่ต้องกลัวเรื่องภาษีมั้งนะคะ
และเขาบอกว่ายังไม่เคารพกฎกติกาของสังคมอีกด้วย
ก็คือเป็นเรื่องปกติแหละเวลาเราเข้ามาซื้อของอะไรเข้ามา

ก็เอาให้ดีนะครับเวลาไปต่างประเทศไปช้อปปิ้งอะไรเนี่ย
มันต้องไปเรื่องของการจ่ายภาษีที่สนามบินที่นู่นก่อน
แล้วถึงจะเอามาโชว์เป็นหลักฐานได้นะครับ